ด้านหลังหน่อยสิอาจารย์วันนอร์
เอาจริงคือการประชุมสภารอบวันที่สิบเก้าที่ผ่านมาเนี่ย
อาจารย์วันนอร์โดนกระแสเยอะเหมือนกันนะ

ทีนี้ต้องถามอาจารย์วันนอร์ว่าอาจารย์วันนอร์คะ
พอมีกระแสมาแบบนี้ทัวร์ลงโจมตี

ทัวร์ลงอาจารย์ด้วยประธานสภา

ส่วนว่าทัวร์จะลง

ผมว่าก็เป็นเรื่องความคิดแต่ละคนเราก็ต้องยอมรับว่าความคิดเห็นที่แตกต่างกันได้ครับ
ไม่ได้มีปัญหาใดแต่ผมยึดมั่นว่าเมื่อผมทำหน้าที่นี้แล้ว
ผมต้องทำหน้าที่อย่างดีที่สุด
แล้วก็อย่างเป็นกลางที่สุดคือทำหน้าที่ให้ถูกต้องแล้วต้องได้นายกฟรี

ถ้าประธานปฏิบัติไม่ชอบเนี่ยร้องปปชได้
ซึ่งประธานสภาบางท่านก็โดนไปแล้วนะครับ
นี่ค่ะอาจารย์วันนอร์ย้ำนะย้ำกับสื่อเลย
บอกว่าผมก็คิดว่าผมปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้องเป็นกลางแล้วก็ดีที่สุดนะคะ

เพราะว่านักข่าวก็ไปถามแหละจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาถูกวิพากษ์วิจารณ์
การทำหน้าที่ประธานรัฐสภาในการประชุมร่วมรัฐสภาเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
แล้วอาจารย์วันนอร์ก็ย้ำว่า ก่อนประชุม เนี่ย มีความเห็นต่าง จำนวน ผู้ลงมติ ทั้งหมด
ว่าไม่ควรเสนอชื่อคุณพิธาซ้ำ
เนื่องจากขัดข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด แต่อีก ฝ่ายนึงก็เห็นว่า เห็นด้วย
เป็นการปฏิบัติตาม รัฐธรรมนูญข้อ บังคับการประชุมหมวดเก้าสามร้อยเก้าสิบสี่ครับ

ส่วนจะติดใจไหมที่ทางก้าวไกลเองวิพากษ์วิจารณ์
ถ้าเกิดว่าเป็นคนของเขาเป็นประธานสภาเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แบบนี้
พอมาถึงท่อนนี้ขออนุญาตนิดนึงน้ำแข็ง
คุณผู้ชม นึกย้อนกลับไปออกหรือยัง
ว่าทำไมเขาถึงอยากจะแย่งกันเป็นประธานสภา
พักฉันเนี่ยต้องได้เป็นประธานสภาคุณผู้ชมนึกออกยัง ครับ

ว่าเมื่อก่อนนี้คุณผู้ชมจะได้เข้าใจอ๋อ
คือถ้าเป็นประธานสภาปั๊บ ก็คุมเกมได้ คุมเกมได้ วินิจฉัยได้ อืม
แต่รับผิดชอบเอานะแต่อาจารย์วันนอบอกอาจารย์เป็นกลาง

นี่แหละอาจารย์เขาก็บอกไงบอกว่ามันไม่ใช่แค่ก้าวไกลนะ
แต่ทุกคนมีความเห็นมันเป็นเรื่องธรรมดาของการตัดสินใจ
หรือเป็นกรรมการที่ต้องมีฝ่ายที่เขาเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วย
แม้กระทั่งการตัดสินของศาลสารรัฐธรรมนูลสารดีกา
แต่มันก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายเป็นไปตามข้อบังคับ
ดังนั้นก็เป็นสิทธิ์ของพักเก้าไกลนะที่จะยื่นสารรัฐธรรมนูล

ถ้าเกิดสารวินิจฉัยมาออกมาปั๊บไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อันนี้ก็ต้องดำเนินการต่อทีนี้มันจะมีผลไงคุณผู้ชม
มันจะผูกพันทุกองค์กรแล้วก็อยู่ที่คำวินิจฉัย
ว่าจะเสนอชื่อคุณพิทาอีกครั้งได้ไหมนะคะ แล้วรอบสามล่ะอาจารย์
คือจะใช้คำว่าอะไร คือเรามีการประชุมกันมาแบบนี้
ให้คุณผู้ชมเห็นเอางี้ก่อนวันที่ยี่สิบเจ็ดจะเป็นอีกวันหนึ่ง
ที่จะมีการโหวตนายก แล้ววันที่ ยี่สิบหก จะประชุมวิปสามฝ่าย
ตอนบ่ายสองทีนี้มันก็จะต้องมาดูแหละว่าเอ้ย
วันที่ ยี่สิบหก วันที่ ยี่สิบเจ็ด อีก สอง วันที่จะต้องจับตามอง